หาพระบีดาบรือศรีกันก่อนไหม

ข่าวเนี่ยออกมาว่าจะกลับที่ขอนแก่นบ้านเกิดหรือเปล่า

โอ้โหเมื่อวานลูกศิษย์ลูกหามีคนหนึ่งออกมาไลฟ์บอกว่า

พระบิดาฤษีจะไปตั้งสำนักอยู่ที่ภูกระดึงจังหวัดเลย

ตอนนี้เต้นกันสองจังหวัดเลยฮะทั้งที่จังหวัดเลย

ว่าตกลงแล้วพระบีดารือศรีอยู่ที่ไหนกันแน่

สรุปคือเมื่อเช้าคุณผู้ชมเจอตัวแล้วนะคะ

เจออยู่ที่ไร่อยู่เย็น
อยู่ตรงใกล้กับจุดรอยต่อขอนแก่นกับเลยอะค่ะ เนี่ย เออฮะ
ซึ่งทีมข่าวของเราพอรู้ข่าวก็รีบไปเลย
แล้วทางด้านพันตำรวจโทภาคสุวัสดิ์ถุงน้อย
รองผู้กำกับการปราบปรามสพภูกระดึง
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนี่ค่ะ

บ้านหลังนี้อยู่ในไร่อยู่เย็นเป็นสุข
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นพื้นที่รอยต่ออย่างที่บอกค่ะ

ติดติดกับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
ถูกต้องค่ะนี่อยู่ไม่ไกลจากเอ่อ
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงสักสองโลได้นะคะ
ทีนี้มันมีข่าวมาไงว่าตรงนี้จะตั้งเป็นสำนักใหม่
พอเข้าไปถึงในบ้านเจอตัวนะ
เจอตัวพระบิดานายโจเซฟหรือว่านายทวีหนันลา
นั่นไงนั่นเห็นแล้วฮะ ยังคงถอดเสื้อเหมือนเดิมฮะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วตำรวจก็ไปคุยเลยไปถามเลย
ทางพระบิดาบอกว่ามาที่นี่มาแค่ขออาศัยอยู่ชั่วคราว
ไม่ได้อยู่ตลอดไปไม่ได้จะมาตั้งสำนักอะไร
ซึ่งมาที่นี่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดกับศาลระหว่างประกันตัวด้วย

คือตำรวจก็ถามแหละเรื่องกินอืดกินฉี่อะไรพวกนี้
ให้ใครกินอือกินฉีกไหมบอกไม่มี
มาที่นี่ก็แค่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นเอง
ถูกต้องแล้วก็เห็นไหมไม่ได้มีพระบิดาคนเดียว
มีเหมือนกับมีลูกศิษย์ลูกหามีผู้ติดตามน่ะ
ซึ่งจริงเนี่ยนะคะก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
มาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยอยู่ที่ชัยภูมิ

ไม่ได้อยู่กันเป็นหมู่บ้านแต่อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรม

อะไหนไหนบอกซิเรื่องกินฉี่รักษาโรคเนี่ย
มันยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังจากปากพระบิดาเองค่ะ

กินออกได้แต่ว่าของตัวเอง กินฉี่ตัวเอง ใช่เขามากิน ออกกินฉี่ตัวเองไม่ใช่กินฉี่พระบิดา เอาชัดๆนะครับไม่ฉี่พระบิดาไม่สามารถรักษาโรคได้ชัดเลยนะ อ่า เออรักษาโรคตัวเอง พระพุทธเจ้าบัญญัติ นี่ไง

คือบอกให้กินฉี่ตัวเองแล้วก็ยืนยันว่า
ฉี่พระบิดาไม่ได้สามารถรักษาโรคได้

ตำรวจบอกนะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่แล้ว

คนขับไล่ต้องย้ายออกนะไม่งั้นเดี๋ยวจะวุ่นวาย
ทีนี้พระบิดาก็บอกว่ายืนยันนะ

จะไม่ได้ให้กินฉี่กินอะไรละแล้วเรื่องของการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเรื่องตัดไม้ห่วงห้ามเรื่องนี้เดี๋ยวลูกศิษย์ต้องประสานกับทางสภ.คอนสาร แล้วก็พาพระบิดาเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อ ทีนี้บ้านหลังนี้ ครับอืม
คุณผู้ชมจริงคนมาอยู่กันเยอะนะ

ผู้ชายผู้หญิงมีเด็กอยู่กันเป็นสิบเลยค่ะ

แล้วทีมข่าวเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบดู
บ้านนี้อยู่ในโครงการจัดสรรที่ดินทำกินป่าสงวนแห่งชาติ

ใช่ค่ะป้ายน่ะเขียนว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ห้ามคนภายนอกเข้าก่อนได้รับอนุญาต

นักข่าวถ่ายนักใช่ไหมเอาเก็บภาพเอาไว้เลย
แล้วคุณผู้ชมเงยหน้ามองจอห้ามกระพริบตา

จู่มีลูกศิษย์คนหนึ่งขับกระบะมาด้วยความเร็วเลยนะ
นี่แล้วจอดปิดทางเข้าออก
แล้วหลังจากนั้นเขาลงมาทำอะไรดูเลยค่ะ
ประชาชนคนไทยนะครับเด็กน้องเนี่ยไม่มีที่จะอยู่พ้องด้วยกันเนี่ย ฝนตกฝนลมผมจะอยู่ที่ไหนกันครับพวกผมอยู่ด้วยความศรัทธา ค่ะ พี่พี่ตอนนี้เราเราได้รับความเดือดร้อนใช่ไหม หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดแล้วจบแล้วจอดรถไปนี่ ให้ความรู้ครับผมให้
รู้รู้ว่าความจริงคืออะไรเราเกิดมาเพื่ออะไรเราทำความดี
คือฝ่ายลูกศิษย์เนี่ยยังมองว่าโอ้โห
อุตส่าห์ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ละคนแต่ละคนก็ยังตามมาอีกนะเจ้าหน้าที่ยังตามมาอีก ใช่

บอกกับนักข่าวว่าเราอยู่ที่นี่ด้วยความศรัทธา
แล้วอุ้มเด็กมาแบบนี้ก็มาระเบิดอารมณ์ใส่นะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านผาสามยอดเนี่ยก็เปิดเผยข้อมูลนะ
อันนี้ที่ของเลยเขานะ ใช่ที่ผานกเขา
เพราะก่อนหน้านี้มีเหมือนลูกศิษย์ลูกหาของพระบิดาไลฟ์ไว้นะ
บอกว่าเดี๋ยวพระบิดาจะไปตั้งสำนักใหม่อยู่ที่ผานกเขาที่จังหวัดเลย
จะเป็นที่ดินที่ถูกต้องจะผลิตน้ำทิพย์โอสด
แจกขี้ใครจะแจกขี้มูกเสมหะและปัสสาวะเหมือนเดิม
ทำข้าวเกลียบผลิตภัณฑ์อะไรนะ
อะไรนะ ปลาร้าบองตาแซ่บหลายนะฮะและอยากให้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพระบิดาด้วยนะฮะปลาร้า
ทีนี้จังหวัดเลยเขาก็ต้องมีการตรวจสอบ
ถูกต้องเพราะว่าอย่างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะเขาก็บอกแล้วไง
บอกว่าเมื่อสามวันก่อนลูกศิษย์พระบิดาขนของมาไว้

เห็นว่าพระบิดาอยู่ข้างในตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
บอกตรงเลยชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครต้อนรับ
แล้วก็ไม่อยากให้มาตั้งสำนักประหลาดอะไรด้วย
ทีนี้ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะ
พระบิดาลูกศิษย์เป็นโควิดกันหรือเปล่า
แล้วก็ไปคุยไปทำความเข้าใจกับพระบิดาแล้วก็ลูกศิษย์ด้วย
ทีนี้คุณประเด็นอย่างที่บอกค่ะว่า
เจอตัวพระบิดาอยู่ที่พื้นที่ไร่อยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม

ทีนี้ทางด้านผู้ว่าจังหวัดเลย
เขาก็สั่งเลยนะให้นายอำเภอไปตรวจสอบ
แล้วยืนยันเลยว่าพระบิดาและลูกศิษย์เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดเลยนะ

อยู่ที่ห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านที่ขอนแก่น

อยู่เขตขอนแก่นอยู่ยังไม่ได้ข้ามมาฝั่งจังหวัดเลย
แต่มันเป็นเขตรอยต่อมากประชิดติดกันเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางจังหวัดเลยเขาก็ยืนยันว่าจังหวัดเฝ้าระวัง
ถ้าเกิดว่าข้ามเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาแบบปกตินะ
จะมาตั้งสำนกสำนงสำนักอะไรเนี่ยไม่ได้นะคะ นะครับ
คือถ้ามาอยู่อาศัยปกติใช้ชีวิตปกติคือไม่มีใครห้าม
แต่เขาบอกว่าถ้ามาตั้งสำนักผิดกฎหมายบุกรุกที่ดินอะไรเนี่ย
ต้องเฝ้าระวัง เออนะครับ ใช่ค่ะ